ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าเรื่องนี้ท่านยังคงตามกันอยู่นะ
แก๊งงานบวชที่วัดสิงห์ค่ะแล้วบุกเข้าไปที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
ตามกันมาสองสามวันแล้ว รายละเอียดแห่งคดีมูลเหตุแห่งปัญหา
เรื่องราวในการก่อเหตุรู้กันหมดแล้ว นะครับ ค่ะ
สรุปเนื้อหาใจความเนี่ยก็คือ
กลุ่มผู้ชายพวกนี้ยี่สิบสี่คนเป็นเยาวชนสี่คน
ที่ถูกดำเนินคดีหลังจากบุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห
เพราะไม่พอใจที่เขาห้ามส่งเสียงดังตอนที่ไปแห่นาคเพื่อน

มีหัวโจกคนหนึ่งในเอกฝัยบวกข้อหาอาณาจารย์อีกหนึ่งข้อหา
ไปลวนลามน้องนักเรียนหญิงที่กำลังเข้าสอบอยู่

ก็ทาง พนักงานสอบสวนคุมตัวไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีนะฮะ
ผู้ที่เป็นผู้ต้องหายี่สิบคนเนี่ยนะที่อายุเกินสิบแปดแล้วไม่ใช่เยาวชนแล้วเนี่ย
ถูกส่งตัวฝากขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
อีกสี่คนเป็นเยาวชนชายนะฮะ ถูกส่งตัวไปยังสถานพินิษ

ระหว่างนี้ก็จะดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่างต่อไป
วันนี้นายสมภพรุจนเวศผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรี
เปิดเผยว่าหลังจากที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
ได้รับผู้ต้องหาคดีที่บุกรุกเข้าไป
โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ยี่สิบคนมาเมื่อเย็นวานนี้
เจ้าหน้าที่มาถึงก็ทำประวัติสักถาม
ตรวจประวัติตามขั้นตอนและระเบียบของเรือนจำ

เพื่อดูเรื่องของสารเสพติดด้วยนะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าจากการตรวจปัสสาวะของทั้งยี่สิบคนนะครับ
มีสองคนปัสสาวะสีม่วง
คือก่อนหน้านี้ทางตำรวจก็มีการตรวจปัสสาวะไปแล้วรอบหนึ่งเหมือนกัน
แต่ก็ไม่เจออะไรแต่ก็มีการตรวจซ้ำตอนที่เข้าไปในเรือนจำ
เนี่ยค่ะแต่เจอทีนี้เจอ
ไม่รู้ไป เสพอะไรยังไงแต่ว่ามันก็ต้องไปดูอย่างละเอียดอีกทีนะ

แล้วก็มีสามคนนะฮะในยี่สิบคนนี้เคยต้องคดีและถูกส่งตัวมาคุมขัง

ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษธนบุรีบอกว่า
พอผ่านขั้นตอนการตรวจสอบต่างแล้วก็ส่งทั้งหมดไปยังแดนหกหรือว่าแดนแรกรับ
ซึ่งแดนนี้มีผู้ต้องขังอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน
หลังทำประวัติตรวจสารเสพติดเสร็จแล้วก็ได้โกนผม
แล้วก็เปลี่ยนให้สวมใส่ชุดของทางเรือนจำ
แล้วก็จัดให้ทุกคนอยู่ในโซนเดียวกัน
เพื่อความปลอดภัยก่อนเมื่อวานนี้
เขาก็ปรับทุกข์กันไงปรับทุกข์กันในเรือนจำใช่
นอกจากความปลอดภัยของพวกเดียวกันเองแล้วปลอดภัยของคนอื่นด้วยหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเขาแยกนะเขาไม่อยากจะให้จับกลุ่มรวมกันนะ
ถูกต้องคือเมื่อคืนก็ตอนแรกต้องรวมกันก่อน
เพราะว่ายังไม่ได้แยกแยะว่าใครจะไปอยู่แดนไหนอะไรยังไงนะครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับผู้คุมบอกว่าทุกอย่างก็เรียบร้อยดี
แต่มีบางคนที่เครียดแล้วก็ยังตกใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วต้องถูกส่งตัวมาอยู่ในเรือนจำ
มีการพูดคุยปรับทุกข์กันทั้งคืน
ส่วนเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกผู้ต้องขังทุกคน
มาสอบสัมภาษณ์อย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อจำแนกฝากขังตามแดนเป็นรายบุคคล
เพราะเกรงว่าหากให้อยู่รวมกันแบบนี้เดี๋ยวจะเกิดเหตุวุ่นวายได้
อาจจะไปมีเรื่องมีราวกระทบกระทั่งกับผู้ต้องขังคนอื่น

แล้วผู้ต้องขังคนอื่นบอกให้เบาเสียงหน่อย

เขาก็เลยแยกนะแยกแดนกันไปนะครับ
ก็อย่างบางคนก็ไปอยู่แดนสองก็มีนะที่เป็นแดนควบคุมพิเศษ
เอาไว้คุมขังผู้ต้องขังคดีสำคัญอะไรแบบนี้นะครับ
ตามรายงานข่าวบอกว่าคนที่ถูกแยกไปอยู่แดนสองเนี่ย

นายวัลลบนุษย์แฟงหรือว่าเอกฝัยอายุสามสิบสองปี
กับนายนัทพงศ์นุษย์แฟงอายุสิบแปดปีนะครับ

เรือนจำพิเศษธนบุรีมีญาติยาดของกลุ่มผู้ต้องหาเดินทางมาเข้าเยี่ยมตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่ว่าตอนเช้าเยี่ยมกันไม่ทันในรอบเช้า
เพราะว่าต้องทำเอกสารค่อนข้างนาน
จนช่วงบ่ายนะฮะก็ได้เข้าเยี่ยมก็ได้เข้าเยี่ยมพร้อมกันนะครับ

มี หนึ่งในญาติที่เข้าไปเยี่ยมแก๊งงานบวชวัดสิงห์เนี่ย
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
ก็ตั้งใจมาเยี่ยมลูกชายมาตั้งแต่เช้า
แต่ได้เยี่ยมช่วงบ่ายเพราะว่าต้องทำเอกสารหลายขั้นตอน
ภาพแรกที่เห็นหน้าลูกนะ จำหน้าลูกไม่ได้

โกนหัวหมดเลยใส่ชุดของทางเรือนจำคือมันเหมือนกันไปหมด
แต่สิ่งแรกที่คุยกันก็คือลูกบอกว่าเป็นห่วงแฟนแล้วก็ลูกในท้อง
เพราะว่าตอนนี้แฟนเขาเนี่ยอีกสองเดือนก็จะคลอดแล้ว
กับแม่กับญาติญาติก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจ
บอกว่ายังไงก็ต้องสู้ต่อไปลูกก็บอกว่าก็อยู่ได้
เรื่องนี้ผิดก็ว่ากันตามผิดสิ่งไหนที่ทำก็บอกเข้าไปว่าทำเนี่ย
แม่ก็บอกไปนะสิ่งไหนไม่ได้ทำก็บอกไปตามความจริงว่าไม่ได้ทำ
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ยืนให้กำลังใจก็คุยกับเขาบ้าง ก็ถามเขาว่า อยู่ได้ไหมเขาก็บอกเขาอยู่ได้ ก็เลยบอกอยู่ให้ได้นะคนข้างนอกก็จะได้ มีกำลังใจที่จะสู้ เหมือนกัน ก็ผิดกันก็ว่าไปตามผิด สิ่งไหนทำก็บอกเขาไปสิ่งไหนไม่ทำเราก็บอกเขาไป
ถ้าเขาจะเครียดเขาก็ห่วงลูกที่จะออกมามากกว่า
แม่ก็จะ เอาลูกมาเยี่ยม เขาก็บอกเออฝากดูลูกเขาด้วยนะ ก็มี แม่ของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะที่ได้บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าว
บอกว่าเรื่องของคดีความตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องไปถึงไหนแล้ว
ต้องรอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจและคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของลูกผู้ชาย
เพราะสิ่งที่ลูกทำเนี่ยแม่บอกอย่างนี้เลยนะ
แม่บอกว่ามันผิดตั้งแต่ที่เขาก้าวเท้าเข้าไปในวันนั้นแล้ว
รู้หรอกว่าเขาจะยังไงกันต่อ เขาก็โอเคอยู่ข้างใน มันก็ต้องโอเคอะ ทุกทุกคนไม่มีใครโอเค
แต่มันก็ต้องปรับตัวเข้าให้ได้ ปรับตัวในสิ่งที่เราทำให้ได้ ก็คิดซะว่าเป็นลูกผู้ชายสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ใครจะผิดหรือไม่ผิดมันพูดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มต้นที่ก้าวเข้าไปแล้ว

แล้วก็ยังฝากบอกว่าขอให้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนก็แล้วกัน
เพื่อจะได้ไม่ได้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต

จะไปนึกแค่แบบโอ้โหมุทะลุคึกขนองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
คนเดือดร้อนกันอีกหลายคนนะคนในครอบครัว
พ่อคุณแม่ภรรยา

นี่คือในมุมของกลุ่มผู้ต้องหานะคะ
ทีนี้ในมุมของพระมณ์เทียนพระบวชใหม่อะค่ะ
รวมถึงครอบครัวของพระมณ์เทียนนะคะ
เขาก็เครียดจัดนะคะว่าโอ้โหเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ที่ไปร่วมงานบวชเขาอะ ครับ
แล้วมาเมามาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้สภาพจิตใจของพระมณ์เทียนก็ดีขึ้นนะคะ

แต่ก็มีกระแสข่าวบอกว่าพระมณ์เทียนอยากจะขอย้ายวัด

ที่อยู่ในบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดอะค่ะ เรื่องนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ก็ออกมาชี้แจงนะคะเพราะว่ามีข้อมูลจากครอบครัวของพระมนเทียนจะทำเรื่องขอย้ายพระมนเทียนไปจำ ครับ
ที่วัดในบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าพ่อก็บวชอยู่ที่นั่นก็อยากจะไปพักไปสงบจิตใจ ท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ก็เลยมาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
พระครูนวการวิมล บอกว่าได้คุยกับญาติของพระมณ์เทียน
เรื่องของการขอย้ายวัดแล้วจริง
แต่ว่าทางวัดยังไม่อนุญาตค่ะ

รับรองสถานที่มีลายเซ็นจากเจ้าอาวาสวัดที่จะย้ายไปก่อน
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นพระไม่มีสังกัดแล้วเรื่องมันจะยุ่งยากกว่าเดิม นะคะ
ซึ่งได้มีการประสานญาติแล้วค่ะว่าให้พาพระมนเทียนกลับมาจำวัดที่วัดสิงห์ตามเดิมดีกว่า
ตอนนี้ไม่ได้อยู่วัดแล้วกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้าน

ใช่ก็ต้องอยู่วัดบวชแล้วก็ต้องอยู่วัดท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่ากลับมาวัดเถอะ
ก็เดี๋ยวจะกำชับพระพี่เลี้ยงให้สลับกันอยู่ดูแลพระมนเทียนอย่างใกล้ชิดให้ผ่อนคลาย
ซึ่งตอนนี้สภาพจิตใจของพระมณ์เทียนก็ดีขึ้นแล้ว
ถ้าสื่อมวลชนอยากจะคุยกับพระมนเทียนท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเดี๋ยวท่านเจ้าอาวาสจะเป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยตัวเอง
จะได้ไม่ไปรบกวนสภาพจิตใจของพระมณ์เทียนก็จะได้ดีขึ้นตามลำดับ
ส่วนความรุนแรงในวันเกิดเหตุนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ย ทางวัดมีงานบวชสองงานนะ ตอนเช้าก็มีแห่
ทางโรงเรียนก็ขอให้ลดเสียงก็เลยบอกทางเจ้าภาพงานเช้าเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเบาเสียงจนเสร็จสิ้นพิธี
แต่ว่ากลุ่มเจ้าภาพในช่วงบ่าย ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านก็กำชับแล้วตั้งแต่จะเริ่มพิธีในช่วงบ่ายอะว่าห้ามใช้เสียงดังนะโรงเรียนมีสอบนะเป็นการสอบนักเรียนระดับประเทศมีนักเรียนโรงเรียนอื่นๆอยู่ด้วย
แต่ทางเจ้าภาพที่จัดงานในช่วงบ่ายกลับบอกว่าก็เสียเงินหาวงดนตรีมาแล้ว
แสดงว่าบอกตั้งแต่แรกกับพระก็บอกอย่างนี้ เลย บอก ตั้งแต่ เริ่มต้นแบบนี้เลยอะค่ะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเตือนตั้งแต่ก่อนเริ่มพิธีบ่ายแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ แต่เขาก็ยืนยันว่าก็เสียเงินจ้างวงดนตรีไปแล้วอะค่ะ อืม ครับ อื
ตอนแรกที่คุยกันบอกว่าอยากบวชแบบเงียบๆอยากศึกษาธรรมะอย่างสงบแต่ถึงวันงานท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่เห็นบอกทางวัดเลยว่าจะมีเครื่องเสียง อ๋อ
เจ้าภาพก็เลยไปคุยกับทางโรงเรียนเองไปขอใช้เสียงใช่คือไปคุยเพื่อขอไปคุยเพื่อขอใช้เสียงโรงเรียนยืนยันว่าหรี่เสียงเถอะหรือทำยังไงก็ได้อ่ะให้เด็กนักเรียนที่มาสอบเขาไม่เสียสมาธิในการสอบอ่ะครับโรงเรียนก็ชี้แจงกลับมาแบบนี้จนบ่ายสองค่ะทุกอย่างมันโอ้โหก็ไม่เป็นไปอย่างที่คุยกันท่านเจ้าอาวาสบอกว่าวง
ดนตรีเนี่ยจัดเต็มเลย จัดเต็มเลยเสียงดังจนท่านเจ้าอาวาสต้องประกาศเสียงตามสายด้วยตัวเองอะว่า เบาเสียงเธอเบาเสียงหน่อยเจ้าภาพไม่เบาเสียงนะคะ เจ้าภาพไม่ฟังท่านเจ้าอาวาสเลยอะไม่เบาเสียงไม่เลิกเล่นดนตรีอะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอะไม่เป็นไรประกาศเสียงจัดเต็มเลย อ่าอ่า อืม ครับ ตามสายไม่เบาใช่ไหมท่านเดินไปเอง เดินไปเองไปเตือนด้วยตัวเองท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเท้าก็เจ็บนะ ใช้ไม้เท้าพยุงไปค่อยๆเดิน เดินไปเองเลย อ่า
เข็นรถเครื่องเสียงออกไปแต่เข็นออกไปแบบไม่พอใจอะ แล้วก็ประกาศตามแบบส่งเสียงตามสายในไมค์ว่าเสียเงินไปตั้งสองหมื่นหาเครื่องเสียงมาเหรอ
แล้วก็โทษโรงเรียนว่าเป็นต้นเหตุจนจะไม่ได้บวชอยู่แล้วเนี่ย
เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ ครับ
กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ก่อเหตุก็รวมตัวกันบุกไปโรงเรียนเลยอะค่ะ

ที่ว่า พี่ เออไม่ได้สอบอะไรอย่างนั้นเนี่ย ก็คือ อาตมาบอกว่าถ้าไม่เจ้านั้นจะไม่บวชให้ ไม่สอบไม่ได้บวชก็ไม่ได้สอบ
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสมา ค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเพิ่มอีกสามคนนะฮะ
อย่านึกว่าจะรอดตอนนี้ จับดำเนินคดีไปแล้วยี่สิบสี่เหลืออีกสามคนนะครับ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นชัดเจน
พบว่ายังมีผู้ก่อเหตุที่ยังไม่มามอบตัวอีก
ตอนนี้กำลังตรวจสอบชื่อและที่อยู่ให้ชัดเจนเดี๋ยวจะขอหมายจับ

คือมันเห็นในห้องในกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไงตำรวจบอกอะนะแต่แต่ยังไม่มามอบตัว
ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่เรือนจำตรวจปัสสาวะผู้ต้องหา ยี่สิบ คนที่แดนแรกรับ
แล้วพบว่ามีคนที่มีปัสสาวะสีม่วงนั้นทางตำรวจบอกว่า
ขั้นตอนการตรวจของพนักงานสอบสวนเป็นการตรวจและสันนิษฐานเบื้องต้น
เพราะตามระเบียบแล้วเมื่อมีการรับตัวผู้ต้องหาสู่เรือนจำ
เดี๋ยวเรือนจำก็จะใช้อุปกรณ์ในการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทางผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ
นายบุญยพงศ์โพธิวัฒนัทนะฮะวันนี้ก็เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน

จงเรื่องความเสียหายต่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
หลังจากถูกกลุ่มผู้ต้องหาบุกเข้าไปทำลายแล้วก็ทำร้ายนะครับ
โดยใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
ท่านผอโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์บอกว่า
วันนี้นำเอกสารเรื่องความเสียหายทรัพย์สินในโรงเรียน

เรื่องต้นทรัพย์สินที่เสียหายก็มีโต๊ะเรียนมีเก้าอี้ของนักเรียน
มีทีวีที่ได้รับความเสียหาย
ส่วนความเสียหายด้านอื่นเดี๋ยวต้องนำเอกสารมาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนี้การประเมินความเสียหายก็อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาทนะ
แต่ว่าจะมีการฟ้องแพ่งหรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่างไรก็คงต้องเป็นหน้าที่ของทางต้นสังกัดด้วย
ทางโรงเรียนก็มีหน้าที่ในการรวบรวมทรัพย์สินแล้วก็แจ้งให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานไว้ก่อนเท่านั้น ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีใครมาขอโทษเลยนะในส่วนของโรงเรียนที่ก่อเหตุกันไปท่านผอบอก